จะพาไปดูเรื่องของความเชื่ออีกหนึ่งที่
เขาเจอกับจอมปลวกที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย
ตั้งอยู่กลางดินเลยหลังจากที่เกิดไฟไหม้ป่า
แล้วลักษณะของจอมปลวกที่เห็นเนี่ย
รูปร่างคล้ายกับพญานาค
เขาก็เลยเชื่อว่าเป็นจอมปลวกศักดิ์สิทธิ์
ที่จะมาให้โชคให้ลาบกัน
ดูคุณผู้ชมดูชัดให้เห็นกับตาไปเลยแล้วกัน

ผมก็ยอมรับนะว่าเห็นแวบแรกเนี่ย
ก็นึกถึงหัวหรือว่าเสียญพญานาคเลย

เป็นจอมปลวกที่โผล่ขึ้นมาอยู่บริเวณริมทางสามแพร่ง
ภายในหมู่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลจำปาหล่อ

บ้านก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าหลังจากที่เกิดไฟไหม้ป่าไฟไหม้ย่าไปเนี่ย
วันหลังจากที่ควบคุมเพลิงได้
ก็มีคนไปพบกับจอมปลวกนี้
โดยตอนพบก็สังเกตว่า
เฮ้ยมันไม่เหมือนกับจอมปลวกที่เคยเห็นทั่วไป
เพราะว่าจอมปลวกมีรูปลักษณ์คล้ายคลึงกับเสียนของพญานาคมากเลย
แล้วก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินสูงประมาณหนึ่งเมตรคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลย
ก็เลยสร้างความฮือฮาตื่นตาตื่นใจให้กับชาวบ้านที่พบเห็นมาก
พยาวสร้อยทองชาวบ้านในหมู่บ้านก็เล่าให้ฟังนะบอกว่า
ชาวบ้านที่นี่นะตั้งแต่เห็นจอมปลวกนี้ก็เชื่อเลยมีความเชื่อกัน
เขาบอกอย่างนี้เชื่อว่าจอมปลวกเนี่ยไม่น่าจะเป็นจอมปลวกธรรมดา
แต่ว่าคาดว่าจะเป็นพ่อปู่กัณหาโคตมะหรือพญานาคสีดำ
ที่โผล่ขึ้นมาเพื่อให้โชคให้ลาบกับคนในหมู่บ้าน
ไปฟังเสียงชาวบ้านแถวนั้นกันค่ะ
ทุกคนแถวนี้เห็นหมดเห็นว่าเป็นพ่อปู่อย่างนี้
เห็นหมดทุกคนเห็นเหมือนกันเลยเห็นเป็นแบบรูปพญานาคอะไรแบบนี้แหละ
ก็เลยมาไหว้กันเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางสามแท่งด้วยไง
เห็นไหมล่ะนี่เป็นเสียงยืนยันจากชาวบ้านที่เห็นนะคะ
ว่าเขาเห็นเหมือนแบบเป็นเสียญพญานาคกันแบบนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ

มองเหมือนทุกมุมเอาจริง
ซึ่งหลังจากคนในหมู่บ้านเขาทราบข่าวเรื่องนี้นะคะ
ก็พากันมากางล่มกันมาแบบนี้ค่ะ
เอาของมาเส้นไหว้มากราบไหว้
บางคนถึงขั้นมาขอโชคขอลาบกันนะ
โดยงานนี้ชาวบ้านก็บอกเลยว่า
ได้เลขเด็ดจากจอมปลวกด้วย
ชาวบ้านบอกมาแบบนี้
แม่ ทำไมชาวบ้านถึงได้เลขกับจอมปลวกได้ก็ไม่รู้
แต่อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขา
บางคนเขามีความเชื่อว่าจอมปลวกจะมาให้โชคลาภ
แล้วชาวบ้านก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเห็น
เป็นเลขต่างนานาที่แตกต่างกันออกไป
บางคนก็ว่าเห็นเป็นเลข

มาทำกึกกึกกักกักให้คุณผู้ชมเขาเออ

ดิฉันก็ไม่เห็นเลขไงได้ยินแต่ที่ชาวบ้านเล่าให้ฟัง
ก็เลยจะบอกดีหรือไม่บอกดี
ชาวบ้านเขาบอกมาอีกที
ตัดเลยละกันบอกว่ามันคือเรื่องของความเชื่อ

ดูกันเอาว่าเป็นเห็นพญานาคเป็นจอมปลวกพญานาคแบบนี้จะตีเลขยังไงกัน